ไปดูเรื่องราวของวัยรุ่นเลือดร้อนกันหน่อยนะคะที่จังหวัดอุทัยธานี
เรื่องนี้นี่แม่ของน้องผู้เสียหายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนเองเลย
เพราะเขากลัวว่าคดีจะไม่คืบกลัวว่าลูกเนี่ยจะถูกทำร้ายฟรีนะคะ
เหตุการณ์ก็คือว่าลูกเนี่ยไปเที่ยวงานเทศกาลจังหวัดแล้วก็ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นแก๊งเจ้าถิ่น
ก็มีการมองหน้ากันแล้วก็คำเหม็นกันนะคะแล้วมันก็ลุกลามบานปลายจากภายในงานใช่ไหม
ก็นัดกันออกมาดวนกันตัวต่อตัวแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ตัวต่อตัวค่ะ
เพราะมันเป็นห้ารุมหนึ่งเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นไหมคะเขายังไม่ทันลงจากรถเลยเนี่ยมีวัยรุ่นวิ่งไปเอาไม้เบสบอลไปฟาดเขา
แล้วก็รุมเลยค่ะห้าต่อหนึ่งเอาไม้เบสบอลตีเอาก้อนอิดทุบศีรษะ
อาการของนายเอตอนนี้ก็คือกระโหลกร้าวเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
โคม่าอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดกันยายนนะคะ
ซึ่งมันก็ผ่านมาเป็นสิบวันแล้วอะค่ะ
แต่แม่บอกว่า ตำรวจเนี่ย ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย
เพราะว่ากล้องวงจรปิดชื่อเชื่ออะไรก็รู้หมด
แต่ก็ไม่เห็นจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีมาสอบปากคำอะไรสักที
ได้ยินว่าแก๊งนี้แบ็คเขาดีแบ็คเขาใหญ่
เธอเลยกลัวว่าลูกจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ล่าสุดนะคะอาการของนายเอเยาวชนวัยสิบเจ็ดปี
เสื้อสีเหลืองที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะโคม่าเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่ากระโหลกร้าวเยื่อหุ้มสมองอักเสบสมองช้ำมีเลือดไหลออกมาจากหูตลอดเวลานะคะหูฉีกด้วยหมอเนี่ยต้องเย็บแผลที่ใบหูให้แล้วก็ให้เขานอนราบนิ่งๆ
เจ็ดวันหมอต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ถ้าเกิดว่าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการผ่าตัดสมองค่ะ
เขาเนี่ยโดนรุมทำร้ายจนสลบคาพื้นเลยอะนะคะ
เครือวันพินทองแม่ของนายเอเนี่ย
ก็ไปที่โรงพักเมืองอุทัยธานีพร้อมกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณสิริวัณรักษัตริย์ไปติดตามความคืบหน้าคดีค่ะ
ระหว่างทางเธอก็เล่าถึงอาการลูกชายบอกเธอเป็นกังวลมาก
เพราะอาการลูกเป็นตายเท่ากันยังโคม่าอยู่เลย

และที่แม่กลัวก็คือกลัววัยรุ่นกลุ่มเดิมจะกลับมาล้างแค้น
หรือทำร้ายลูกหรือว่าเพื่อนของลูกซ้ำเติมอีก
แม่บอกแม่อยากเอาเรื่องอยากดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แม่บอกว่าชื่อเสียงแก๊งนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
เคยได้ยินมาว่าวัยรุ่นแก๊งนี้แบ็คเขาดี
ทำผิดกี่ครั้งก็รอดทุกครั้งไม่เคยถูกดำเนินคดีเลย
เพราะหนึ่งในวัยรุ่นแก๊งนี้
มีนามสกุลเดียวกับตำรวจคนนึงที่อยู่ในสพเมืองอุทัยธานีด้วย
แม่ก็เลยต้องมาร้องสื่อเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
บอกว่าคือเขาแบ็คเขาดีเขาพูดอย่างนี้คือแบ็คเขาดี
เพราะว่าเขามีพวกเยอะเรากลัวเราบอกเลยว่าเรากลัว ใช่เขาบอกเขาแบ็คเขาดีเขาไม่กลัว
ชายขออภัยน้าสาวของนายเอเนี่ยนะคะก็บอกว่ามารู้เรื่องก็ตอนที่เพื่อนหลานโทรมาว่าหลานถูกซ้อมนี่แหละ
ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มได้แล้วพอรู้ข่าวก็เลยรีบโทรบอกแม่ของหลานให้รีบไปดูอาการ
แล้วก็ไปหากล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุไปแจ้งความตอนแรก
ที่เห็นหลานก็นึกว่าแค่ทะเลาะวิวาดกันเฉยเฉยแต่พอดูกล้องวงจรปิด
จะรุมทำร้ายไหนจะใช้ไม้เบสบอลฟาด
จะเอาก้อนอิดทุบศีรษะจนสลบเหมือดคาถนน
แบบนี้เนี่ยน้าบอกว่าเหมือนเอาให้ตายหรือเปล่า
คือถ้าถ้าเขาแบบ วัยรุ่นอะเนอะ

เนี่ยเอาหินทุ่ม
อืมคือที่เจ็บหนักนี่อาจจะเป็นเพราะว่าโดนหิน ใช่
โดนหินหุ้มหุ้มตรงหูค่ะ
ช่วงแบบน้องน้องคงแบบนอนสลบไปแล้วอะ
เย็บไม่กี่เข็มหรอกแต่ว่าเลือดสมองล้าว
หมอเอ็กซเรย์แล้วว่าสมองล้าว
เขาบอกว่าให้บอกกับหมอว่ารถล้ม
หมายถึงกลุ่มคนที่ทำร้ายใช่ไหม

ถ้าเขาไม่ลุมก็ตัวตัวอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อะไร
เหมือนวัยรุ่นตีกันไม่มีไม้ไม่มีอะไรไม่มีมีดไม่มี
เราก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เสร็จทีนี้คือ
เนี่ยทำแบบเนี้ยโหเห็นเราก็ไม่อยากจะยอมนะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะลำดับเหตุการณ์กันตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อเจ็ดกันยายน
ที่จังหวัดอุทัยธานีเขามีการจัดงานของดีอยู่ที่พาด

วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ก็ไปเที่ยวกันนะคะ
ในเอเป็นวัยรุ่นกลุ่มนึง
พีชกับในเน็ตก็เป็นอีกกลุ่มนึง
เพื่อนของในเอมาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ

ในเอก็ขี่รถจักรยานยนต์
เสียงท่อค่อนข้างดังเพราะว่าเพิ่งไปแต่งรถมา
วัยรุ่นอีกกลุ่มก็เลยไม่พอใจ
มองหน้ากันเขม่นกันท้าทายกัน
ว่าให้ไปดวนแบบตัวต่อตัวที่ด้านนอก
ปรากฏว่าพอในเอจะไปตัวต่อตัวกับเขาเนี่ย
อีกฝ่ายนึงเขาไม่ได้ตัวต่อตัวด้วย

ก็เลยกลายเป็นโดนรุม ห้าต่อ
อย่างที่เห็นในคลิปนี่นะคะ
อันนี้เพื่อนของนายเอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราลักษณะนี้
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ทำร้ายในเอค่ะ
คือวัยรุ่นขาใหญ่ในจังหวัดเขามีชื่อแก๊งค่ะ

นี่ ชื่อแก๊งเขานะแก๊งไม่กินผัก ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานี

นี่ตามนี้เลยในแพร่ในพีชในเน็ตเนี่ยนะ
คนชื่อแพร่เป็นผู้หญิงนะคะ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีไปที่โรงพักนะคะ
ได้ไปเจอกับผู้ปกครองของวัยรุ่นคนนึง
เอาข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของวัยรุ่นแก๊งนี้มาบอกทีมข่าว
คือเขาบอกว่าหลังจากที่ในเอถูกรุมทำร้ายเนี่ยค่ะ
วันรุ่งขึ้นวัยรุ่นกลุ่มนี้กลุ่มไม่กินผักแก๊งไม่กินผักเนี่ยนะ
ไปก่อเหตุไล่ฟันลูกเขานะ
ลูกเขาเป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานี
ลูกเขาเนี่ยแขนเกือบขาดนะคะ
พ่อไปแจ้งความตำรวจบอกว่ามันยังไม่มีหลักฐานนะขอไม่รับแจ้งความนะบอกแบบนี้นะคะ
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะวัยรุ่นหลายคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานไม่มีใครกล้ามาให้ข้อมูล
เพราะกลัวแก๊งเนี้ย กลัวแก๊งไม่กินผักแก๊งเนี้ย เพราะเหมือนกับว่าแก๊งนี้โอ้โหเป็นขาใหญ่มีอิทธิพลในพื้นที่อะค่ะ
ร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ หลังจากสอบปากคำเสร็จก็ปล่อยตัวกลับ เพราะต้องรอสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ เพราะว่าทุกคนเป็นเยาวชน อายุต่ำสุดแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะคะ
ตำรวจก็ยืนยันบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมจะทำคดีอย่างยุติธรรม
ส่วนเรื่องที่แม่กังวลว่าแก๊งนี้เขาแก๊คอัพดีเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ต่อให้มีคนใหญ่คนโตใครคุ้มครองถ้าทำผิดยังไงก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายแน่นอนนะคะ